ข่าวนี้เศร้าไม่แพ้กัน
เทลเลอร์ชนรถเทลเลอร์

มีผัวกับเมียขับมาคุณผู้ชมคุณพระราพร

ตกจากรถลงไปในคูน้ำแล้วล้อรถเทลเลอร์
คันที่เธอนั่งมากับสามีนะ

หญิงตั้งคันห้าเดือนครับคุณผู้ชม
ประสบอุบัติเหตุถูกล้อรถเทลเลอร์ฮะทับร่าง
หลังจากรถชนกับรถเทลเลอร์อีกคันหนึ่ง
ร่างของเธอกระเด็นตกลงไปในคูน้ำ

จากนั้นช่วยกันนำร่างเธอขึ้นมาปั๊มหัวใจ

นี่ฮะจังหวะที่ปั๊มหัวใจยื้อชีวิตเธอ

ไม่มีไฟจราจรในพื้นที่อำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยอง
กู้ภัยสว่างพรกุศลระยองครับ
นิคมพัฒนารับแจ้งบอกว่า
มีอุบัติเหตุรถชนกันสี่คันเทลเลอร์สองรถกระบะอีกสอง
ในที่เกิดเหตุพบนายปัญญาสะกาดอายุสี่สิบสามปี
คนขับรถเทลเลอร์บรรทุกตู้คอนเทนเนอร์มา
ร้องลั่นเลยตะโกนขอความช่วยเหลือ

ถูกล้อรถคันที่สามีขับมานั่นแหละทับร่างซ้ำฮะ
กู้ภัยประสานขอรถเคนมาดึงรถดังกล่าวขึ้น
แล้วรีบนำตัวหญิงตั้งคันขึ้นมาจากน้ำ
พบว่า ตอนนั้นเธอหยุดหายใจครับ
คุณผู้ชมดูนาทีชีวิตตรงนี้นะ
หยุดหายใจไปแล้วเจ้าหน้าที่ปั๊มหัวใจ
มีสัญญาณชีพกลับมา แล้วรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลครับ
แต่สุดท้ายคุณผู้ชม เธอเสียชีวิตทั้งเธอ

ทราบชื่อต่อมาคือนางอาทิตยาภัยกดี
อายุสามสิบสี่ปีเป็นชาวเพชรชบูรณ์ครับ
ผู้เห็นเหตุการณ์เล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
รถบรรทุกเทลเลอร์สองคันขับมาจากถนนคนละฝั่ง
แล้วก็ชนกันเปรี้ยงกลางสี่แยกเลย

ชนกันกระเด็นไปโดนรถกระบะอีกสองคัน
ที่จอดรออยู่กลางสี่แยกได้รับความเสียหาย
โดยผู้หญิงที่อยู่ในรถกระบะเล่าบอก
เธอตกใจมากร้องเสียงหลงเลย
รถแล้วร้องได้ก็ไม่มีใครได้ยินกระจกไม่ได้เปิด อ๋อ

ว่าเคสนี้เป็นเคสที่ตกใจที่สุดเลยเหมือนกันเถ
ตกใจมากเพราะเกิดมาในชีวิตไม่เคยเจอเลยแบบ
เพิ่งมาเจอในครั้งแรกในชีวิตนี่ที่เจอ
เรื่องต้นตำรวจจะเรียกคนขับรถเทลเลอร์คู่กรณีทั้งสองคันมาสอบสวนนะครับ
แล้วก็คนขับรถกระบะทั้งสองคันด้วยหาสาเหตุที่แท้จริง
แต่ชาวบ้านบอกตรงนี้แยกวัดใจไฟไม่มี
เป็นปัจจัยหนึ่งแหละที่ทำให้เกิดเหตุแบบนี้
แล้วสี่แยกอะนะคะสี่แยกรถวิ่งมาเร็วด้วยกันทุกเส้นทางเลยด้วยนะคะ